พบกับพวกเราได้เวลาเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือหกโมงครึ่ง
ถ้าวันศุกร์ก็หกโมงตรงค่ะ
ครับผมแล้วก็ยังมีไลน์นะฮะก็ส่งไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ
แอปพลิเคชันโหลดแอปแล้วก็ได้ดูสดๆเลยหรือว่าดูแห้งก็ได้นะฮะ
แต่คราวนี้ขออยากจะรู้ลายแต่ละพื้นที่

ดอยแม่อะไรดอยดอยอินทนนท์ก็บอกสามองศาแล้วนะ ตอนเช้าอะใช่ใช่เขาอย่างนี้อยู่แล้ว ก็ส่งเข้ามาบอกกันด้วยแล้วกัน แสดงว่าแต่ละจังหวัดหนาวกันแล้วที่
อุดรถึงขนาดอยู่ในบ้านกันไม่ได้ต้องออกมาอยู่กลาง
สนามกันเลย เพราะมาผิงไฟ ผิงไฟช่วยส่งมาหน่อยว่าต่าง
จังหวัดแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้างเรารอกันอยู่
ตอนนี้ไทยรัฐทีวีจัดกิจกรรมพิเศษ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในกิจกรรม
วันมหัศจรรย์ปีใหม่ไทยรัฐทีวี
กับการแจกของขวัญตลอด สามสิบสอง วัน
รวมมูลค่าเท่าไหร่ฮะ นี่ไงง่ายๆ ห้าล้านเจ็ดแสนบาท
ยังติดตามชมรายการต่างทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
และสังเกตสัญลักษณ์กล่องของขวัญสามสิบสองวันมหัศจรรย์ปีใหม่นะครับ
ไทยรัฐทีวีแล้วส่งไลน์อวยพรปีใหม่
ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมและเบอร์โทรศัพท์นะครับ

ทำคอนโดพาร์ครังสิตโยนมาไม่ยอมบอก
รับความสุขพร้อมกันสามสิบสองวันเต็มนะฮะ
เริ่มมากันตั้งแต่หนึ่งธันวาคมถึงหนึ่งมกราคม
ขอจำกัดอย่างนี้หนึ่งท่านต่อหนึ่งช่วงรายการ
ใครที่คิดว่ากดหลายทีแล้วจะได้เยอะอันนั้นไม่ใช่นะคะ
คือคุณใช้วิธีดูทุกรายการแล้วกดมาตลอดที่เห็นเครื่องหมาย
ที่เป็นกล่องของขวัญนั่นแหละค่ะน่าจะถูกต้อง
เริ่มที่ข่าวแรก ข่าวแรกนะคะเป็นเรื่องมงคลค่ะวัน
เมื่อวานนี้นะคะวันที่เก้าธันวานั้น
พระบาทสมเอ่อขออภัยค่ะเมื่อวันที่เก้าธันวาค่ะ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร

ราชทานภาพวาดฝีพระหัสจำนวนแปดภาพ
เป็นข้อคิดเจ็ดประการเพื่อความสำเร็จความสุขความปลอดภัย
สำหรับผู้ร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อทั่วประเทศใน
วันที่ สิบเอ็ด คือวันพรุ่งนี้นะคะ ภาพที่หนึ่งนะคะเป็นภาพภาพที่หนึ่งนั้นมีข้อความ ข้อความข้อคิดเจ็ดประการเพื่อความสำเร็จความสุขความปลอดภัยสำหรับท่านในการปั่นเพื่อพ่อ และภาพที่สองคือทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยศรัทธาและทัศนคติที่ดีต่อพ่อฮะ อ่า อืม
ตลอดจนเพื่อนร่วมชาตินะคะ
ภาพที่สามตรวจเช็คร่างกายและเตรียมร่างกายให้พร้อม

ภาพที่ ห้า ศึกษาและสร้างทักษะในการขี่จักรยานให้รู้จริง
ภาพที่ หก ตรวจเช็คจักรยานและอุปกรณ์สำหรับภารกิจให้ขี่ให้ดี
ภาพที่ เจ็ด ศึกษากฎเกณฑ์และกฎจราจรตลอดเส้นทางการขี่
ภาพที่แปด ขี่ด้วยความปลอดภัยและยิ้มแย้มสุขกายสุขใจ
พรุ่งนี้นะฮะคงจะได้ดูกันสำหรับกิจกรรมนี้ปั่นเพื่อพ่อ

กันแม่นเลยทีเดียวนะคะส่วนเรื่องความปลอดภัยนั้น
รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็บอกว่า

มีการวางแผนอย่างเรียบร้อยเชื่อได้นะฮะไม่ต้องห่วง

พรุ่งนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่เรียกว่าประเทศไทยคงจะ สวยงาม จริงๆเนาะโอ้โหสวยงามนี่แหละค่ะ

ไม่กินข้าวท่าไหนไปท้องแล้ว
คบกันสามเดือนตอนนี้ท้องสิบอาทิตย์

แต่แต่ครบสามเดือน เอาฉันคิดว่าคบกันเป็นปีวะ
จับมือกันปุ๊บมันติดปั๊บอย่างนั้นเลยเหรอ?

เพื่อนเพื่อนสนิทอะไรไปนั่งเฝ้ากันตลอดเวลา

มีนานี้แต่งตกลงประกาศแล้วใช่ไหม
คือประกาศตัว อีกสามเดือนว่าแต่ง สามเดือน

ยังไงก็ท้องไม่ ท้องยังไงกว่าจะเห็นนี่ก็เจ็ดแปดเดือนอะ

ถูกไหม สองเดือน ท้องสาวกว่าจะเห็นนาน สองเดือนครึ่งสิบ

ท้องอีกอะ มีอีกไหม เบ้นท้องไหมเบ้นพรชิตาท้องไหม อันนี้ไม่รู้

คือยังไงทำให้ท้องเหรอ ก็จ้องตากันไงเขาจ้อง
นี่มันก็หยุดแล้วตั้งแต่เริ่มเริ่มรู้ว่าตัวเองท้องเนี่ย

มันเป็นคนที่ไม่นอนกลางคืนพี่

พี่ไปปลุกมันหน้าบ้านมันก็ไม่ตื่น
คือเวลา อ๋อเขา ผมขอให้คุณใช้คำว่าเขา

ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ใช้คำว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณต้องใช้คำว่าเขา ไม่ได้ไม่ได้ ไปตายนะฮะ คุณไม่น่าฟื้นมาเลยเขาจัดรายการ ฉันสนุกฉันสนุกจังเลยเวลาเธอสองคนมา ต้องใช้คำว่าเขาเท่านั้นใช้คำว่า คุณกุ๊บกิ๊บ ถูกต้อง คุณกุ๊บกิ๊บ ถูกต้องไหมฮะ คุณนายกุ๊บกิ๊บเนี่ย

กิฟแล้วไง ไม่รู้กินกันที่ท่าไหนจนท้องอะ มันก็คงไม่ได้มันคงไม่ได้ โอ้ย มันเลยประเด็นนั้นมาแล้วป่ะ
ไม่ต้องไปกินเกินอะไรแล้ว อ๋อกุ๊บกิ๊บอะ บี้เป็นเจ้าเพศพอดี บี้เนี่ยยี่สิบห้ากุ๊บกิ๊บเนี่ยยี่สิบเจ็ดพี่ แต่ตอนนี้ท้องสิบสัปดาห์เรียกได้ว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายเลย

นางร้ายไซส์มินิเนี่ยก็โพสต์ ข้อความ ถึงความรู้สึกของเธอเนี่ยนางลายไซส์มินิ

ขอบคุณพระผู้เป็นเจ้าสำหรับทุกสิ่งในชีวิต
โอ๊ย ทำไมหล่อนได้กินแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยไอ้กุ๊บกิ๊บ
เขาเพิ่งจะคบกับมาริโอมาคนนี้ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่พูด

ซึ่งไม่รู้ว่าเขาอยากกินอะไรแปลกๆหรือเปล่าความน่ารัก ไม่นางน่ารักนางแจ่มใส อันนี้มดดำก็ไปเห็นใน part ของของความที่แบบเขาเป็นผู้หญิงแบบซีอย่างนั้นหน่อยๆแต่จริงๆแล้วมันน่ารัก แล้วก็ปากนิดจมูกหน่อยรูปร่าง มันบ้าๆบอๆเหรอ มันเป็นคนบ้าๆบอๆดี
ก็ดี เป็นแบบมีครบนะจ๊ะ สวยนักมักนก ตลกมักได้ สายอะไรนะฮะ จริงยายบ้าเนี่ยได้เลยได้กิน
แต่ของดีด้วย ล่าสุดเนี่ยโอ้ยแต่สมน้ำหน้าหล่อนท้องแล้วหล่อนหมดสิทธิ์กินของดีๆแล้ว
ไม่หรอกแต่พูดถึงนะพูดอีกมุมหนึ่งนะ ก็ ก็ทางทางบี้เขาก็แมนนะเขาก็ออกมารับออกมาชัดเจนอะ น้ำหน้า กรุณา เป็นกลาง วันนี้เออ พี อาร์ เค พี เอ็น เขาก็พูดเลยเขาก็บอกแล้วว่ามีนาน่าจะทำการมั่น เดี๋ยวเรื่องไปเราแสดงว่าก็ไม่ได้ ตั้งตัวไว้อะว่าอืม เขา เขามั่นกันเองแล้วนี่มั่น หนุกๆอะ ใช่ ไหมมั่นเองมั่นเองฮะมั่นแบบว่าหนุ่มสาวแลกแหวน กันก็ ถือว่ามั่นเขามั่น เขาบอกเขามั่นกันไว้แล้วใช่ ไหม อืม อืม แต่ สิ่งนี้ก็บอกเป็นสิ่งล้ำค่าไอ้ตัวน้อยเนี่ยเป็นสิ่ง ล้ำค่าที่พระองค์ได้ทรงมอบให้ไม่ว่าจะเป็น คู่ชีวิตที่หนูรัก ดีค่ะ ก็นับ

ใหม่น้อยๆที่กำลังจะเติบโตคนรอบข้างทุก

ที่หนูได้ลืมตาตื่นขึ้นมาเนี่ยไม่มีวันไหนบนโลกนี้ที่ไม่ทำให้รู้สึกว่าต้องขอบคุณยังยังนะยังเพิ่งสิบอาทิตย์นะยังไม่ลืมตานะกุ๊บกิ๊บ ก็ใช่ไง
กิ๊บอย่าเพิ่งเพ้อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตอนมาร้องแงก่อนนะ
ขอบคุณทุกคนมากจริงนะคะขอบ

ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่เอ็นดูขอบคุณกรยานิมิตรที่แสนดีขอบคุณแฟนคลับขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ รอบข้างโอ้ยโอ้ย

ขอบคุณที่ทำให้โลกของเรามีแต่เรื่องที่สวยงาม แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย นี่ หกมีนาว่ากันว่าจะวิวา อ่า
ก็มันเช้าแต่งเย็นนั่นแหละ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ เป็นเจเพศมีลูกเลยเนาะ ลดเนาะ เป็นเจเพศมีทั้งดี

จริงเมื่อก่อนเขาพอ
ก็เดี๋ยวนี้คนเรียนนานไง
เมื่อก่อนไม่ได้เรียนนานนะพอยี่สิบหน่อยอะไรอย่างนี้

ยังไม่ละหมายถึงว่าเรายังไม่ลืมโลก

พ่อกับลูกยังทันกันอยู่แม่กับลูกก็ยังอยู่ในยุคเดียวกัน

กัญชัยเธอเป็นพิธีกรที่มีอาชีพเธอเป็นพิธีกรที่มีชื่อเสียงเธอไปถาม
มดดำพูดไม่เคยพูด เรื่อง พวกนี้มดดำไม่ เคยพูดถึงใครมดดำไม่เคยว่าใครเลย มดดำไม่ เคยพูดว่าใคร เลย ไม่ว่า ใครฉันไม่ชอบว่าใคร เพื่อนฉัน นี่ เป็นลุงแล้ว สินะมีความสุขความรักสวยงามจังเลยนางว่าอืมอืมรัก เหรอ สวยงาม นะ ส วยงาม นี่ลงวันนี้เหรอ today
หรือวันนี้หรือทีเด้ยรักอยู่ทุกหมดใจนางว่าอย่างนี้ง่าย
ตัวเองถูกตัดข้อเท้าซ้ายออกไป เชื่อว่ารู้เรื่องแล้วตอนนี้ เขาคุยรู้เรื่องยังอะ คือพอบอก เขียนว่าตุดอุ้ยตุดตัดขาอาจจะรู้สึกตกใจแต่ถ้าบอกว่าเท้าเนี่ยมันนิดเดียว
ทางอาน้ำอ้อยก็บอกว่าคุณปอก็เข้มแข็งแล้วก็รับได้
นะครับเพราะว่าคนที่พูดเนี่ยก็จะมีครอบครัว
นะครับแล้วก็มีคุณหมอมีคุณโบแวนด้านะฮะที่ร่วมกันพูดคุยกันนะครับ
บอกว่าต้องจำเป็นที่จะต้องตัดเท้าของคุณปอออกไป

ตายแล้วจัดรายการมาเกือบจะจบรายการแล้วยุงกัดอีก
แล้วเหนื่อยเหนื่อย จริงเนี่ยอยู่ดีก็คันจะ ฮะ ปั่นไหม พรุ่งนี้มันดำปั่น ปั่นอยากไปปั่นอยากไปปั่นกับเขาด้วย ปั่น มันปั่นทุกวัน ไม่ได้สมัคร ไม่ได้สมัคร วันวันถึงมัน
วุ่นวายเรื่องยุงนี่อยู่บ้านเลี้ยงลูกไปที่หลังไม่ต้องออกมาทำงานหรอก
วุ่นวายเรื่องนี้เรื่องแบบว่ายุง เขาก็ต้องป้องกันตัวเอง

เดินออกไปเนี่ยก็ตกบันไดตายก็ตายได้

คุณก็เกินไปป่ะคะหนาวอยู่ ดูออนไลน์

ตายเดี๋ยวโทรไปหาลูกก่อนฉันกำลังจะไปเนี่ย
แคนาดาน่ะไอ้พวกสกีรีสอร์ทจัดประชุมกันยิ่งใหญ่
แต่ญี่ปุ่นนี่อะไรเกโกโกโกโก
หนาวชานะก็ถือว่าหนาวชานะปี
หนูแหม่มบอกไอ้ที่มันจะไปเล่นสกีฝนฝนอะไรหิมะ
หิมะตกใช่ไหมฮะแต่ว่าเราพูดถึงข่าวนี้ก่อนหน่อย วันที่สิบธันวาคมนี้นะฮะ
จากเป็นวันสำคัญทางการเมืองแล้วนะครับเป็นวันรัฐมนูลแล้วเนี่ย
ไทยรัฐนะฮะเพราะว่าทุกวันที่สิบของทุกปีนะฮะ
สือพิมพ์ไทยรัฐจะจัดเลี้ยงขอบคุณผู้แทนจัดจำหน่าย
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐทั่วประเทศติดต่อกันโดยปีนี้เป็นปีที่ หกสิบหก
ปีแห่งความผูกพันสารสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่น
ซึ่งผู้บริหารหนังสือพิมพ์นะครับก็ไปร่วมงานกันอย่างพร้อมหน้านะครับ
นำโดยคุณยิ่งลักษณ์วัชลพลนะฮะประธานกรรมการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
นอกจากนี้ก็ยังมีศิลปินนักร้องอีกเยอะแยะมากมายทั่วฟ้าเมืองไทย
จากหลายค่ายหลายสังกัดจะไปมอบความสุขให้
ความบันเทิงกับผู้แทนจำตัดจำหน่ายด้วย

นี่ที่เห็นอยู่เป็นภาพสดนะฮะที่ถ่ายทอดมาเลย

ซุ้มอาหารจะต้องแน่นๆเนาะ เนี่ยนะฮะนี่คือเริ่ม

เขาเป็นงานแน่นจริงไม่มีคิวคิวนางเต็มอะ
จริง โอเคนะครับ

ขอแสดงความยินดีกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย

ไม่ได้เชิญ เราดังพอ

เขามีแต่เจมส์จิ เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์
คุณเพชรคุณมีโอกาสใช้ซุปเปอร์สตาร์หรือเปล่า?

ยากันยุงอะไรคะดีใจด้วยค่ะกุ๊บกิ๊บ

ค่ะนักนิตยสารไทม์ได้
มีบุคคลแห่งปีขึ้นมาสามอันดับ

อันดับแรกกับอันดับที่สองนี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิง